ว่าลุงพลเนี่ยขอพื้นที่เคลียร์ใจพี่ติ
ทางผู้ประกาศของเราทั้งสองคน

ทีนี้หลายคนก็อยากรู้ว่าเอ๊ะ
เมื่อคืนนี้ลุงพลกับพี่ติสรุปจะว่ายังไง

คือลุงพลเขาเคลียร์กรณีที่ เหมือนเข้าไปทำร้ายสื่อ

พี่ติโดนลุงพลตะโกนถาม

ทีนี้ จังหวะนั้นนะคะคุณผู้ชมคะ นี่แหละฮะ
แต่อยากให้ดูเมื่อคืนค่ะตอนที่ลุงพล

เรื่องเหตุการณ์ที่
วันก่อนที่มันมีภาพหลุดออกไปว่าผมพยายามเข้าไปทำร้าย
สื่อ หนึ่งในนั้นก็มีพี่ติด้วย ถ้าสิ่งนั้นมันทำให้พี่ติ
รู้สึกแย่นะครับรู้สึกแย่ว่าลุงพลเนี่ยไม่เหมือนเดิม
แล้ว จะทำร้ายผมเนี่ย อันนี้ผมให้พิติพิจารณาดูว่าเหตุการณ์
เมื่อวานเนี่ยผมมีพฤติกรรม ที่อยากจะทำร้ายพี่ติไหมอันนี้พี่ติ
ตอบได้เลยครับถ้าผมผิดนะครับผมยินดีขอโทษนะครับขอโทษ
พี่ตินะครับผมรับปากนะพี่ตินะว่าจะไม่มีเหตุการณ์ดังกล่าว
เกิดขึ้นนะครับ นี่ไงมีช็อตที่ลุงพลพูดด้วยนะบอกว่าผมอะ
กับพี่ติมากไปมั้งครับผมแค่ขำเออเมื่อวานเนี้ยมันก็มันก็
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันอะ แต่เอาเป็นว่าคือทาง พี่ ติเองหนึ่งในนั้นก็มีพี่ ติด้วยถ้า สิ่งนั้
เนี่ยนะคะพี่ติก็บอกบอกว่าพี่ติกับลุงพลเนี่ยก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมาง

วันนั้นไปทำหน้าที่ปกติแต่หลังจากที่ลุงพลรับปากแล้วว่าจะ

ก็เชื่อว่าบรรยากาศดีจะกลับมา
ทีนี้นอกจากลุงพลแล้วค่ะคุณผู้ชม
ก็มาดูแม่น้องชมพู่บ้าง

เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นตัวแม่เองไม่อยากวิจารณ์นะ
แต่ถ้าเกิดว่าถามว่าลุงพลเปลี่ยนไปจากเดิมไหม
แม่บอกว่าจริงก็เป็นคนเดิมไม่ได้รู้สึกตกใจอะไร
คือบอกว่าไม่เปลี่ยนหรอกพ่อลุงพลเป็นแบบนี้

จริงแล้วไม่อยากจะวิจารณ์นะคะ

สำหรับแม่และแม่ไม่ขอวิจารณ์ตรงนั้นค่ะ
ความรุนแรงของบุคคลคนนั้นที่เคยกระทำมา
ใช้คำว่าคนเดิมหรือใช้คำว่าคนใหม่

อย่างชาวบ้านบางคนบอกว่าก็เนี่ยคนเดิม
จะให้แม่อธิบายว่าคนเดิมหรือคนใหม่ใช่ไหมคะ

ถ้าสำหรับแม่แล้วแม่มองว่าเขาคือคนเดิม

ใช่เขาเป็นคนที่เรารู้จักมาอยู่แล้ว
สำหรับแม่นะแม่ไม่ตกใจอะไรแต่ว่า

เนี่ยค่ะสิ่งสิ่งที่แม่ให้สัมภาษณ์เนี่ยนะคะ
แล้วนักข่าวก็ถามว่าที่มีข่าวออกมาบอกว่า

เพราะว่าครอบครัวรอเรื่องนี้มานาน
แล้วแม่ก็ยืนยันว่าไม่ใช่ตัวแม่ไม่ใช่ครอบครัวแม่แน่นอน

ที่ตำรวจบอกว่าป่านนี้คนที่ทำคงจะนอนไม่หลับแล้วครับ

แม่บอกว่าเมื่อคืนนี้ก็นอนหลับดีนะ
แม่บอกแม่กับคนในครอบครัวก็หลับสบายดีนะ

จริงลุงพลได้ให้สัมภาษณ์กับทางอมรินทีวีด้วยนะ
ว่าถ้าเกิดว่าหมายจับมาออกที่ลุงพลเนี่ย
ลุงพลบอกแบบนี้ค่ะว่าจะใช้สิทธิ์ต่อสู้ตามขั้นตอนแล้วก็กระบวนการยุติธรรม
อันนี้พูดถึงเรื่องของคดีน้องชมพู่นะ

เพราะว่าตอนนี้ถ้ามีการแจ้งความจากอมรินเนี่ย
ผู้สื่อข่าวอย่างคุณฟ้าเนี่ยเขาไปแจ้งความเนาะ

แต่ว่าที่ลุงพลพูดว่าถ้าหมายจับหวยมาออกที่ลุงพลนั่นหมายถึงคดีน้องชมพู่

ก็จะสู้กันตามขั้นตอนกระบวนการยุติธรรมนะฮะ
ถูกต้องก็อย่างเช่นอะไรบ้างอะประกันตัวออกมาสู้คดีอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ
นอกจากนั้นเนี่ยก็ติดต่อไปที่ทนายตั้มทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด
เพราะว่าเชื่อว่าทนายตั้มมีความสามารถแล้วก็คงจะเข้ามาดูแลคดีน้องชมพู่
เพราะว่าคดีนี้เนี่ยประชาชนทั่วประเทศก็ให้ความสนใจ
ทีนี้พอลุงพลให้สัมภาษณ์ปั๊บเนี่ยว่าจะให้ทนายตั้มมาช่วยเนี่ยนะ
นี่ค่ะเป็นภาพนี้คุณผู้ชมแล้วก็คุยกันเหมือนกับทำนองแบบหยอกล้อ
รวมถึงก็พูดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลุงพลนะ
อะทีนี้พูดถึงเรื่องของตอนที่ทนายตั้มด้วย
ว่าถ้าเกิดทนายตั้มจะไปทำคดีให้ลุงพล

เพราะว่าถือว่าเป็นการทำงานของทนายตั้ม
เดี๋ยวดูคลิปตอนนี้หน่อยค่ะ

อยากให้ไปทำที่คดีเรื่องคดีที่กกอกนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเห็นเนี่ยมีการไปไลฟ์สดคุยกันกับลุงพลเคลียร์กันหรือยังมีปัญหากันเนี่ย ก่อนที่จะก่อนที่จะเดินเข้ามาเนี่ยเคลียร์เรียบร้อยหรือยัง ไม่ก็เคลียร์

อยากรู้เหมือนกันว่าซิมเป็นของใครพี่ตั้ม
นี่ค่ะอันนี้ก็เป็นคลิปที่ออกมา
ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยนะคุณผู้ชมลุงพล

ก็เตรียมพร้อมเอาไว้จะได้ปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็เชื่อว่าทนายตั้มจะตกลงมาดูแลคดีให้
อันนี้ก็คือสิ่งที่ลุงพลบอกหลังจากที่ทนายตั้มมีการพูดเรื่องนี้นะคะ นะฮะ
ก็เราสรุปมาให้ไม่เยอะนะเสนอไม่ยาว
เพราะว่าเมื่อวานชมกันไปแบบจุใจแล้ว เต็มอิ่ม
เรื่องราวของลุงพลชมกันทั้งวันเลยนะฮะ